คุณผู้ชมค่ะอยากจะเป็นนางฟ้านะคะ

เพราะอะไรนี่ไปกันเลยกับพี่เขา
หัวเรือใหญ่ในฐานะตัวแทนกองทุนปันน้ำใจผู้ยากไร้

นำทีมนักแสดงตลกรุ่นใหญ่รุ่นพี่รุ่นน้อง
จะเป็นพี่ถั่วแระเชิญยิ้มพี่บอลเชิญยิ้ม
พี่ใจแอ้นเชิญยิ้มแล้วก็อีกมากมายค่ะ
ให้กับวัดสุวรรณรัตนารามที่นครสวรรค์

เดินทางมาทำบุญ ลงเย็นกันเดินทางมาต้อนรับกันแบบอบอุ่นเลยคุณผู้ชม ค่ะ
และแน่นอนแหมมากันทั้งคณะขนาดนี้มีหรือจะมาทำบุญอย่างเดียว
มันก็ต้องมอบความสุขสนุกทางเสียงเพลงกันด้วย
แล้วก็การแสดงตลกให้กับชาวบ้านกันสักหน่อย
เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศความสนุกกันเลยจ้า

นอนไม่เปลี่ยนใจ ยัคเค ภันเต สังโฆ ปฏิชานาตุ มัจยังเอตัง ไม่รู้จะทำไงต่อไม่เราก็รู้ไม่หลอกอยากโทรศัพท์ไปหาต้องกดเธอทำเป็นมีคอทักไลน์แล้วก็ไม่ค่อยอ่าน นะ เออได้บุญกันไปด้วยแล้วก็ได้ออกกำลังกายโยกกันแบบโจ๊ะพรึมๆกันไปเลยจ้า

กับพี่ๆชาวคณะตลกด้วยค่ะในคลิปเนี่ยพี่นุ้ยบอกว่าครั้งนี้นะคะเป็นการถวายโลงเย็นวัดที่สามสิบสองหรือว่าสามสิบสามนะแต่ก็ไม่แน่ใจ
หรือว่าพี่เขาแกล้งไม่แน่ใจตั้งใจจะบอกเลขอะไรเป็นในเราหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
สนุกสนานอิ่มบุญกันไปด้วยนะคุณผู้ชมนะ จากงานบุญมาต่อกันที่นี่เลยค่ะจะพาคุณผู้ชมไปมูเตรู
กับนักร้องลูกทุ่งสาวตาคมแดนใต้พี่รัชนกศรีโลพันธ์นะคือต้องบอกว่าพี่รัชนกเนี่ยนะเป็นอีกหนึ่งคนนะ
ที่แบบว่าเดินสายมูเตลูหลายที่เลย
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวเดินทางมา
หาบันเทิงไทยรัฐนะคะมาฝากเพลงใหม่ที่มีชื่อว่า
ห่วงมหันซึ่งหลังจากที่ฝากผลงานเพลงเสร็จ

เป็นคนที่เชื่อเรื่องการมูเตลูอยู่พอสมควรเลยนะ

ซึ่งก็เป็นเหมือนสถานที่ที่ทำให้เรามีรายได้
เพราะฉะนั้นเวลาที่มีเวลาว่างเนี่ย

บริจาคเงินตามตู้ต่าง
ก็เหมือนกับการไปชำระหนี้ให้พระสงฆ์
คือทำแล้วมันมีความสุขมันมีความสบายใจ
ชีวิตก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอีกด้วยนะคะ

แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของพี่รัชนก

ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคือมีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยทักแล้วก็แนะนำให้พี่รัชนกเปลี่ยนชื่อ
ซึ่งไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะพอเปลี่ยนปุ๊บชีวิตเนี่ยเปลี่ยนไปในทางที่ดีเลย
โดยเฉพาะเรื่องของรายได้ที่ไหลเข้ามาเทเข้ามาไม่เชื่อเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
พี่นกรู้สึกว่าดีขึ้นเลยค่ะให้พี่นกเนี่ยเซ็นแต่ชื่อ นะคะ
แล้วก็การเซ็นแบบนี้ก็เหมือนกับถ้ามองในเชิงความเชื่อก็คือมันจะช่วยให้เราเนี่ยเหมือนลดภาระ
ลดค่าใช้จ่ายในเรื่องที่แบบบางทีแบบไม่จำเป็นต้องเสียก็อย่าเสียอะไรอย่างนี้ค่ะ
โดยส่วนตัวพี่นกรู้สึกว่าเออเหมือนเป็นเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจที่ทำให้เรารู้สึกอุ่นใจขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าสถานการณ์ดีขึ้นค่ะ โอ้โ ฮ เอาล่ะ ใครที่เป็นแฟนคลับแฟนเพลงของพี่รัชนกนะ ไปติดตามกันได้กับเพลงที่มีชื่อว่าห่วงมหันนบนะจ๊ะ เมื่อกี้พูดผิด เอาไป search ดูนะ ไปฟังเพลงนี้กันดูเพราะ มาก ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะยอด วิวขึ้นเยอะมากนะช่วงนี้ค่ะ เออนะคะก็ไปให้กำลังใจนะ